ต่อยายแมทก่อนยายแมทโดนแฮ็กไอจีไปสองสามรอบนะเธอเนาะ

ก็คือมันโดนป่วนประสาทไม่เลิกจริงสำหรับอาชีพมิจฉาชีพในการแฮ็กไอจี

ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไปซื้อนาฬิกาไงเธอ อืมนั่นแหละล่าสุดเนี่ย
รอบที่สอง หนึ่งจุดห้า ล้านก็โดนเอาไปอีก
เธอทำทุกวิถีทางแบบตาต่อตาฟันต่อฟันนะจนทวงไอจีกลับมาได้ว่ะ
อ้าวตกลงได้แล้วเหรอ นางเอากลับมาได้

แต่อาจจะหายไปสักแสนนึงก็ช่างมันเถอะ

แฮ็กได้อีกมึงก็เก่งไปเออผู้ชนะ

จะมีใครที่โดนแฮ็กแล้วได้คืนแล้วโดนแฮ็กใหม่

เขาว่างั้น เหรอแล้วนางเอาคืนมาได้ยังไง
แล้วคุณดูรูปของเขาดิกูยังไหว

อีบ้าก็ คนที่เอาไปเป็นคนไทยเหรอ

มีกลุ่มคนไทยที่เป็นคนดูแลให้ด้วย
ถ้าเกิดว่าคนที่มีหลักฐานหรืออะไรอย่างนี้ก็แจ้งเข้าไปได้

ซึ่งนางก็บอกว่าได้อันเก่าคืนแล้ว

เพราะอันนั้นไม่รู้จะไปอีกเมื่อไหร่
ยังไงก็ขอตบมือยกย่องให้กับผู้ชนะอย่างแมท
จริงอุ้ยนางเก่งเนอะนางเอาคือ
คุณไอ้อ้ำก็เกือบโดนแฮ็กไปจำได้ไหม ใช่

ไอ้อ้ำพัชราภาโดนแฮ็กไอจีไปวันหนึ่งนะ
มีคนแนะนำมีกุญสือดีก็เลย จริง
ตามเยอะที่สุดในประเทศไทยเป็นอ้ำพัชราภา
แล้วถ้าเกิดยายอ้ำโดนแฮ็กไปอะไรจะเกิดขึ้น

ก็ก็ต้องเดือด ร้อนแล้วค่ะ คนก็คงจะตามไปด่าไอ้คนนั้นอะ เยอะอะ เออ เพราะว่าคนตามไอจีอ้ำพัชราภาอันดับที่หนึ่งของประเทศไทย